เหตุนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นหนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบ ปีแล้วนะ ใช้มีดฟันศีรษะและแขนเพื่อนร่วมวงเล่า ได้รับบาดเจ็บต้องเย็บไปถึง ยี่สิบ เข็ม สาเหตุเป็นเพราะอะไรกินเหล้ากัน แล้วมันพูดไม่เข้าหู ก็เท่านั้นแหละค่ะ ใช้มีดฟันอีกฝ่ายจนบาดเจ็บเลยนะคะ
ตำรวจสภพิมายที่จังหวัดนครราชสีมา ได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ที่บ้านหนองจิกหมู่หกตำบลโบดก็ไปตรวจสอบค่ะ
อยู่ที่บริเวณบ้านตัวเองญาติก็เร่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพิมายค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุคือนายน้อยนาแพงอายุสี่สิบแปดปี
อยู่ในอาการเมาสุราและข้างตัวก็พบมีดพระยาวประมาณห้าสิบเซน
เปื้อนเลือดวางอยู่ด้วยตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนกันค่ะ
จากการสอบถามนายนิพนธ์คนที่บาดเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งนายน้อย
แล้วก็ตัวเองก็นั่งดื่มสุราอยู่ที่หน้าบ้านแต่พอเมาได้ที่เท่านั้นแหละ
นายน้อยพูดจ้าไม่รู้เรื่องแล้วแล้วก็เลยมีปากเสียงกัน
ถึงขั้นลงไม้ลงมือ นายนิพนธ์เนี่ยใช้กำปั้นชกเข้าที่หน้าของนายน้อย
นายน้อยเห็นท่าจะสู้ไม่ได้เลยใช้มีดพระ
ฟันเลยนะคะทั้งแขนทั้งศีรษะเย็บกว่ายี่สิบเข็มค่ะ

มะพร้าว ครับที่นี่เขาว่า ผมมีให้ตังค์เขา แต่ว่าผมซื้อเราให้สองขวด ของเงินกับหมด อืม ครับ
ขาคนขึ้นได้ ที่นี่ เขาเลยเขียนให้ผม ครับ
เขาไปขวางบันผมตั้งแต่ตีสี่ ที่ตอนเช้าผมไปถากหลุนมัน อืม
ถ้าหลุดมันดูเข้าไปก็เอาใหม่ไปตีผม
นั่นเสียงของคนที่โดนฟันจนบัตรเจ็บ
ส่วนคนก่อเหตุในน้อยเนี่ยเขาบอกว่าทำไปเพราะป้องกันตัวนะแล้วก็

ฟังเสียงของผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ อ๋อ ครับ ตอนนั้นกินเหล้าด้วยกันไหม?
ถึงเขาบอกจะไม่เมาแต่ตำรวจเนี่ยตั้งข้อหาเมาสุราทำร้ายร่างกายผู้อื่นกับนายน้อยนะ

ดีสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวต้องสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่ง
พูดไม่ตรงกันสองฝ่ายนะคะ